เลิมชัยครับศิลปินแห่งชาติมีการเชิญชวนนักท่องเที่ยวครับร่วมกันสวมชุดดำ
ส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชประชาชนทุกหมู่เหล่า
ร่วมกันทำบุญตักบาทตั้งแต่ช่วงเช้าครับ
ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชกว่าสามร้อยคน
ร่วมกันทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
พระสงฆ์เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
หน้าวัดพระธาตุวรมหาวิหารถนนราชดำเนิน
มีนายจำเรินทิพยพงธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
พร้อมหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธีครับ
นายจำเรินทิพยพงธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวว่า
พิธีทำบุญตักบาทจะจัดขึ้นเป็นเวลาเจ็ดวัน
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที
และจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมเป็นเวลาหนึ่งเดือน
โดยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที
บริเวณพระวิหารหลวงวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
จึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมกันแต่งกายในชุดไว้ทุกข์เข้าร่วมพิธีครับ
ขณะที่สารกลางจังหวัดพังงาทางด้านของนายพักขพงศ์ธวิพัฒน์
ผู้ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการและประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่า
ร่วมพิธีทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
จังหวัดยาลาประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมกันสวมชุดสีดำ
เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์หนึ่งร้อยรูป
บริเวณศูนยวชนเทศบาลนครยาลา
โดยมีนายดลเดชพัฒนรัฐผู้ว่าราชการจังหวัด
พร้อมหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพลียงครับ
ส่วนทางภาคเหนือที่วัดร่องขุนตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
อาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติเชิญชวนนักท่องเที่ยว
น้อมถวายความอาลัยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศบริเวณศาลาธรรมในวัดร่องขุ่น นอกจากนี้อาจารย์เฉลิมชัยได้มอบโปสการ์ดพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
มองดูประสบกรณิกรทุกคนมีสัญลักษณ์ดอกบัวและมีชื่อพระเมตตาต่อไพร่ฟ้าผู้ทุกข์ยากปี สองพันห้า
ให้กับนักท่องเที่ยว หนึ่งร้อย คนแรกพร้อมลายเซ็นเพื่อเป็นที่บรรลึกอีกด้วยครับ
และที่บริเวณวิหารหลวงวัดสวนดอกพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
นายปวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัด มีการนำผู้สูงอายุกว่า สองพัน คนจาก ยี่สิบห้า อำเภอ
ร่วมกันจัดพิธีบำเพ็ญกุศลทอดผ้าบังสกุลแด่พระสงฆ์สิบรูป
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
พร้อมเชิญชวนประชาชนร่วมแสดงความจงรักภักดี
น้อมถวายความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
บริเวณห้องโถงสารกลางจังหวัดทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ